คุณดูอิ่มเอิบอิ่มบุญ
ใช่เมื่อวานนี้วันพระนะคะ
พระใหญ่เลยด้วยแล้วก็เป็นวันสำคัญสากลของโลก
ดิฉันก็ไปดูบรรยากาศที่สนามหลวงมา

โอ้โหคนเยอะเลยนะ
ส่วนผมเดินทางไปต่างจังหวัดมา
ก็เห็นพี่น้องชาวต่างจังหวัดเข้าวัดทำบุญกันอย่างคึกคักเลย
เวียนเทียนแม้ว่าบางพื้นที่คุณฝนอาจจะตก
ฝนอาจจะตกคุณผู้ชมอาจจะเจอฝนตกนะครับ
แต่ว่าพุทธศาสนิกชนก็ถือว่าเป็นความชุ่มฉ่ำ
เป็นความร่มเย็นที่มีสายฝนแห่งธรรมได้ตกลงมาแบบนี้นะครับ
ก็ยังพร้อมใจกันในการเดินเวียนเทียนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีด้วยนะคะ
ที่พุทธศาสนิกชนมีโอกาสที่จะได้ร่วมสักการะพระไตรปิฎกโบราณ
จากประเทศนอเวย์ที่นำมาประดิษฐานถาวรนะคะ
เป็นแห่งเดียวที่ไทยแล้วก็อาเซียนด้วยค่ะ

พิธีทำบุญตักบาทวันวิสาขบูชา
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นายอมรกิจเฉวงกุล
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์
ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ในพระสังคราชูปธรรม
หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน
รวมไปถึงยังมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศล

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบเก้า พรรษา
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ ครับ
สำหรับวัดสะเกดราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดภูเขาทองเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นวัดที่จัดกิจกรรม
เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเลยค่ะ

มีการจัดพิธีเนื่องในวันวิสาขบูชาตลอดทั้งวันเลยนะคะ

การร่วมพิธีอัญเชิญพระธรรมเจดี พระไตรปิฎกโบราณ
ที่มีความเก่าแก่ สองพัน กว่าปี
ที่มหาเถรสมาคมรวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ร่วมกับวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
จัดพิธีอันเชิญพระธรรมเจดี
มาจากสถาบันอนุรักษ์เคอร์เยนประเทศนอเวย์ค่ะ
มายังประเทศในกลุ่มอาเซียน
ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศสุดท้ายนะคะ
ก่อนที่จะอัญเชิญกลับยังประเทศนอเวย์
แล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
บรรยากาศตลอดทั้งวันนี้ที่ผ่านมานะคะ

โอ้โหเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางไปสการะบูชา
พระบรมศาลีริกฐาตุ มากันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
ผมเห็นนะเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ
นอกจากที่จะไปให้ความสนใจ
ไปถ่ายรูปขณะที่พุทธศาสนิกชนคนไทยเวียนเทียนแล้ว
บางท่านยังเดินเวียนเทียนด้วยกับเรา
ค่ะเป็นต่างชาติหรือจะเป็นชนชาติไหนก็ตาม
ใช่นะครับก็ปลื้มใจในสิ่งที่พระพุทธศาสนาได้กำหนดไว้